ดูคดีนี้ก่อนนะครับเราตามความคืบหน้าให้
เพราะเป็นคดีที่โหดเยี่ยมเหลือเกิน
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานี่เองครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะมีผู้ชายคนหนึ่ง
ถูกปาดคอนะจนเสียชีวิตเนี่ยฮะ

ในท้องที่สอนอประเวทนะครับประมาณเที่ยงคืนนะฮะ
ที่เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุแล้วก็ไปตรวจสอบนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซอยอ่อนนุษย์เจ็ดสิบทับหนึ่ง
แขวงและเขตประเวทกรุงเทพมหานครนะฮะ
ที่เกิดเหตุอยู่ปากซอยหมู่บ้านเสรีอ่อนนุษย์สิบเก้า
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายวิชาญมะลิทอง
ชื่อเล่นชื่อแดงอายุสี่สิบหกปี

เป็นเจ้าของค่ายมวยเป็นครูมวยนี่ฮะ
นายวิชาญมะลิทองนะครับทุกผู้ชมครับ
สภาพศพเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วไปเจอเนี่ยนะครับ
ไม่สวมเสื้อสวมกางเกงวอร์มสีดำตัวเดียว
แต่ว่ากลับด้านไม่ใส่รองเท้า
ที่ลำคอของนายวิชาญนะครับ
มีบาดแผลชะกันเลยนะฮะลักษณะถูกปาดคอนะครับ
แล้วก็มีกางเกงชั้นใน ตกอยู่ข้างศพของนายวิชาญหนึ่งตัว
ก็ต้องไปดูว่าเป็นของใครแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ส่วนนี้คือรถในที่เกิดเหตุเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เราได้คุยกับภรรยาของผู้ตายแล้วด้วย
ความคืบหน้าทางคดีวันนี้ก็มีนะฮะเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ
หมายเลขทะเบียนกไก่งองูหกสี่สองเจ็ด หมวดจังหวัดนี่คืออุทัยธานีนะครับ
เป็นรถที่อยู่ข้างศพของนายวิชาญนะครับ
มีข้างรถเนี่ย มีสติ๊กเกอร์ข้อความเศรษฐีเรือสีทองติดอยู่ด้วย นะฮะ

แล้วก็ มีคราบเลือดแห้งเนี่ย
ติดอยู่กระโปรงหน้ารถ รอบคันเลยนะฮะ
ประตูรถฝั่งคนขับด้านหลังฝั่งซ้ายนี่ก็ไม่ได้ล็อก
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกต้องไล่เลยละครับทีนี้นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ในรถนะครับมีรอยเลือดติดอยู่ที่เบาะที่นั่งด้านหลัง
มีถุงพลาสติกถุงผ้าสีขาวนะครับ
ลักษณะมี ลูกเด็กอะไรอย่างนี้นะฮะ
เป็นของเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะสีเขียวดำเนี่ยวางอยู่ที่พักเท้าด้วย นะฮะ
มีผ้าไตรจีวรอยู่ในรถด้วยนะครับ อ่านี่เป็นหลักฐานอย่างละเอียดนะฮะ
ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วก็เจอนะครับ เป็นลูกฟุตบอลเด็ก
ฟุตบอลเด็กเล่นเขียวดำนี่นะฮะที่อยู่ที่รถด้วยนะครับ
ญาติของนายวิชาญเนี่ยหลังจากทราบข่าวนะครับเดินทางมาที่ที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ บอกว่านายวิชาญเป็นเจ้าของค่ายมวยแล้วก็เป็นครูมวยด้วยนะครับ
ค่ายของเขาอยู่ที่ซอยรามคำแหงสองนะฮะใช้ชื่อในวงการคือวิชาน้อยสิทธิ์เจ๊พยาว และวิชาน้อยสอมะลิทอง
นี่นะฮะ หลังจากที่ทางค่ายมวยของนายวิชาญได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
นายวิชาญก็ย้ายกลับไปอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะไปอยู่ที่บ้านกับครอบครัว
นี่คือนายวิชาญผู้ตายนะครับ วิชาญน้อยสิทธิ์เจ๊พยาวหรือวิชาญน้อยสอมะลิทองนะครับ
พอมีผลกระทบโควิดสิบเก้าปิดค่ายมวย ก็ไปอยู่สุพรรณกับครอบครัว แล้วมาทำธุระที่กรุงเทพ
ปรากฏว่านี่แหละครับเมื่อคืนนี้ญาติก็ได้รับแจ้งเหตุว่านายวิชาญถูกปาดคอจนเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมันมาจากเรื่องอะไร
นี่เป็นหลักฐานทั้งหมดในที่เกิดเหตุนะครับเมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนนะฮะที่ได้รับแจ้งเหตุกันนะครับ

ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของนายวิชาญค่ะ
ที่ตำบลด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ญาติพี่น้องได้จัดพิธีรดน้ำศพนายวิชาญ
เพื่อนบ้านมาร่วมรดน้ำศพกันนะคะ
ภาพที่สะเทือนใจก็คือลูกชายค่ะ
ลูกชายของผู้ตายอายุเพิ่งจะหนึ่งขวบสามเดือนค่ะ
เด็กนะคะนี่คือลูกชายแล้วลูกชายคือชี้รูปคุณพ่อ
เป็นรูปที่ตั้งหน้าโรงศพอะค่ะ
ครับคนเห็นแล้วโอ้โหเด็กด้วยความที่ยังไม่รู้เรื่องอืม
คนก็ร้องไห้น้ำตาคลอ

ก็คงเห็นรูปเห็นหน้าคุณพ่อแล้วก็ชี้คุณพ่อ
ก็ต้องบอกว่าคุณพ่อไปอยู่บนสวรรค์แล้วนี่ค่ะ
แต่น้องก็คงไม่รู้เรื่องหรอกใช่ไหมฮะ
ก็ญาติญาติคงไม่รู้จะบอกว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะเด็กนะคะหนึ่งขวบสามเดือนเอง
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสุวรรณาเรืองหุยก็บอกว่าเมื่อสามปีก่อน
ลูกชายเคยถูกคนร้ายขับรถชนจนสลบ แล้วถอยจะเหยียบซ้ำ
แต่พอมีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเข้ามาห้าม
ก็เลยรอดตายมาได้จากนั้นไม่นานก็มีคนร้าย
ทำทีจะมาให้ผู้ตายไปสอนมวยแล้วรุมทำร้าย
ครั้งนั้นก็รอดชีวิตมาได้อีกแต่ครั้งนี้ค่ะโอ้โห
แม่ของผู้ตายบอกว่าลูกแม่โดนฆ่าอย่างโหดเยี่ยมมาก
อยากรู้ว่าทำไมถึงเหี้ยมโหดได้ขนาดนี้ ลูกชายเตรียมจะบวชอยู่แล้วนะคะ จะบวชวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้แหละ
เตรียมของไว้หมดแล้วด้วยครับเตรียมผ้าไตรจ้างเครื่องไฟเครื่องแห่กลางเต็นท์
จัดงานบวชให้ลูกชายอย่างเต็มที่
นี่นะคะก็เลยอยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ไวๆอะค่ะ บอกรู้ตัวทำผิดแล้วก็มามอบตัวซะ มนุษย์ ทำไมต้องโหดร้ายอย่างงั้น
พี่น้องลูกหลานปู่ย่าตายายโดนปาดคอแบบนั้นล่ะ
จะทำยังไง ก็ขอให้นะ มารับผิดซะ
ลูกตายทั้งคนไม่โมโหได้ไง
แล้วก็จะเอาไว้ที่สุดด้วย
ทำไมมนุษย์ทำไมต้องทำกันอย่างนี้
โหดร้ายมันโหดร้ายเกินไปอะ
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยช่วย

จะขอบพระคุณมากเลย
พูดอะไรไม่ออกแล้ว

ใจทำไมโหดหลายขนาดนี้
เราเป็นมนุษย์เราพูดกันได้เป็นยังไงก็

นางสาวอุทุมพรอายุสี่สิบเอ็ดปี

แล้วก็บอกทีมข่าวของเราว่าตกใจมาก

เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่ากำลังจัดเตรียมงานบวชให้พี่ชาย

กลายมาเป็นจัดงานศพให้แทน
ปกติพี่ชายเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวนะคะ
กลับมาบ้านก็เลี้ยงลูกช่วยแม่ขายของ
ไม่เคยพูดเรื่องทุกข์ใจอะไรให้ฟังเลย
แต่มีอยู่วันหนึ่งจู่เข้ามาก็มาดื่มเหล้า

ก็บอกว่าไม่มีอะไรต้องห่วงหรอก

ก็ปรึกษาพ่อแม่จัดงานบวชกัน

เนี่ยค่ะ เสียใจมากค่ะ

คือเตรียมจะจัดงานบวชไว้ให้พี่ชายค่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ที่จะถึง

ช็อกล้มทั้งยืน

ถ้าเป็นพี่เป็นน้องคุณคุณจะรู้สึกยังไงมั่ง

ดำเนินคดีไปให้ถึงที่สุดค่ะไม่ยอม
อยากให้ตำรวจช่วยแบบตามจับให้ได้
เพราะคือมันเป็นข่าวที่แบบรุนแรงมากนะคะ กลางกรุงเทพ
มีข่าวอย่างนี้ มันรุนแรงเกินไปค่ะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ไทยรัฐนิวโชว์เราจะสนทนากับคุณปุ๊กนะครับคุณปุ๊กภรรยาของนายวิชาญที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับตอนนี้อยู่ที่งานศพนะครับเราจะพูดคุยจะได้สอบ
ถามความคืบหน้ากันเกี่ยวกับคดีของสามีที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวจะไปคุยกับ
ใช่ค่ะคือมีกำหนดบวชวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเดือนนี้ค่ะ ครับ
สืบเนื่องจากเขาเขาอยากบวชนะคะ
แล้วเขาไม่เคยบวชให้พ่อกับแม่ด้วยค่ะ
อืมค่ะทีนี้ค่ะเรื่องของคดีความนะคะ

ตำรวจได้ให้ข้อมูลความคืบหน้า
คนที่ก่อเหตุยังไงบ้างไหมคะ
ก็ตำรวจก็ทำงานเต็มที่ค่ะตอนนี้ก็กำลังพยายามจับหาคนร้ายค่ะ
แต่ยังไม่แน่ใจว่าจับได้หรือยัง

ครับคุณปุ๊กส่วนตัวเนี่ยมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันน่าจะมาจากปมเหตุหรือว่าสาเหตุอะไรที่

อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ด้วยกันกับสามีค่ะ
หนูอยู่คนละที่กับสามีหนูกลับมาเลี้ยงลูกที่ต่างจังหวัดนะคะ
ครับแต่เขาเคยเล่าอะไรให้ฟังไหมฮะปัญหาปัญหาหรือว่ามีเรื่องมีราวอะไรยังไง
ไม่เคยนะคะเรื่องส่วนตัวเขาไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้มีเรื่องเอกใจอะไรบ้างไหมคะมีการตั้งข้อสังเกตอะไรกันไว้ก่อนหน้านี้ไหมคะ
ก็ไม่มีนะคะมันเหตุการณ์มันปกติมากพี่
ขออนุญาตเรียนถามกันแล้วกันนะฮะคุณปุ๊กต้องคือเพื่อจะได้ มีความชัดเจนตรงนี้ด้วย
ในส่วนของเรื่องของปกติแล้วสามีเนี่ยมีเรื่องของการไปคบกับใครหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครแล้ว
จริงค่ะ คือไม่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับสามีเรื่องส่วนตัวค่ะเพราะว่าเขาไม่ ไม่ได้บอกไม่ได้อะไร
ทำหน้าที่อย่างเดียวคือเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดแค่เท่านั้น

นั้นหลังจากนี้ก็ให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายค่ะ
ตำรวจได้มาสอบถามอะไรคุณปุ๊กไหมคะ
มุ่งเน้นถามเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็เน้นหนูจะตอบยังไงดีอะพี่
มันคือมันถามหลายเรื่องหลายประเด็น
อืมก็อาจจะเป็นช่วงเวลาไทม์ไลน์ปกติการใช้ชีวิตโดยทั่วไป

ใช่ค่ะ ค่ะ ครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณปุ๊กค่ะแต่ตอนนี้เรื่องของสภาพจิตใจของคุณปุ๊กเอง

ตอนนี้ก็แบบช้ำช็อกอะค่ะที่เมื่อคืนฟังข่าวแล้วแบบช็อกเลยค่ะ
ว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้

คุณปุ๊กมีลูกกี่คนฮะกับคุณวิชาญ

เท่ากับว่าตอนนี้เราก็ต้องเป็น กำลังหลักหัวเรี่ยวหัวแรงแล้วเพราะว่าสามีไม่อยู่ใช่ไหมในการดูแลลูก

คุณปุ๊กถ้าถ้าจะบอกอะไรไปถึงคนร้ายได้เนี่ย
จะเป็นใครก็ไม่รู้ตำรวจกำลังไล่สืบสวนสอบสวนกำลังดำเนินคดีกันอยู่เนี่ย

หรือว่าอยากจะให้เขามาขอเข้ามาศพสามีไหม
ก็อยากให้เขาแบบมามอบตัวเถอะค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณหนีไปคุณก็คือไปไหนไม่ได้แล้วค่ะเขา
เขาไม่น่าทำแบบเนี้ยพี่คนทั้งคนเขาฆ่าได้ไงอะเออ
หัวใจมันทำด้วยอะไรมันระยำมากพี่
ที่มันทำกับสามีหนูแบบนี้

พร้อมจะให้เขาเข้ามาขอเข้ามาศพสามีไหมฮะ
ใช่ค่ะถ้าเขามาได้ก็ขอให้เขามาเลยค่ะ
คุณทำด้วยอะไร หัวใจทำด้วยอะไรไม่น่าเกิดมาเป็นมนุษย์อะค่ะ
เข้าใจสภาพจิตใจของคุณปุ๊กตอนนี้ค่ะ
อยากจะฝากถึงตำรวจในการเดินหน้าเรื่องของคดีความยังไงบ้างคะ
ก็อยากจะฝากตำรวจให้จับคนร้ายได้เร็วนะคะ
คือทางบ้านก็แบบไม่นิ่งนอนใจค่ะจะเอาคดีให้ถึงที่สุดอะค่ะ

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจก็เริ่มมีความคืบหน้าเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะคดีนี้นะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่นะคะแล้วก็ตำรวจเองเจ้าหน้าที่เองทางพิสูจน์หลักฐานเองก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการหาพยานหลักฐาน
ในการหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเราส่งคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียลงพื้นที่ไปนะคะ
ซอยอ่อนนุษย์เจ็ดสิบทับหนึ่งเขตประเวทค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ช่วงบริเวณท้ายซอย
ชุดสืบสวนสนประเวศเจ้าของท้องที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
แล้วก็ไปเจอเจออาวุธมีดนะคะมีดยาวสักประมาณสองนิ้วมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
มีดเล่มเนี้ยปักอยู่บนพื้นดินคุณผู้ชม อยู่บนพื้นดินในพงหญ้าข้างทาง ครับ
ห่างจากศพไปสักประมาณหนึ่งเมตรค่ะนี่ค่ะเจอมีดเล่มนี้ค่ะ มีเลือดติดปักอยู่ในดิน
ห่างจากศพไปเมตรหนึ่ง น้องสาวของผู้ตายเนี่ยนะคะ ก็ทางด้านของทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
อย่างที่บอกว่ามีหลักฐานตรงนี้เนี่ยนะคะ ห่างจากจุดที่เจอมีดเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ไปเจอจุดที่เป็นรถเก๋งของผู้เสียชีวิตที่จอดอยู่ ครับ
มีโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพที่โอ้โหพังยับ มีคราบเลือดติดอยู่ถูกทิ้งไว้ในพงหญ้าห่างจากศพไปห้าเมตรค่ะ
นี่คือสิ่งที่เจอเพิ่มนะคะเจอมีดแล้วก็มือถือ ฝั่งซ้ายมือคือมือถือค่ะ มือถือพังยับและมีคราบเลือด อยู่ในพงหญ้านะคะ แต่มือถือนี่พัง ยับเลย อ่า
ก็เลยสันนิษฐานแบบนี้คุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยน่าจะพยายามทำลายหลักฐานคือเอาไปทิ้งไว้ข้างทางในป่าย่าข้างทางเอามีดไปปักดินไว้ประมาณลักษณะแบบนี้
นี่นะคะ ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยภรรยาและครอบครัวของผู้เสียชีวิตเดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะคะตรงจุดที่พบศพนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับจุดที่พบศพก็มาช่วยกันทำความสะอาดล้างคราบเลือดที่อยู่บนพื้นดินนะคะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะจอดรถอยู่ที่ปากซอยที่เป็นจุดเกิดเหตุคนร้ายไม่รู้ว่ากี่คนละค่ะคาดว่ามารุมทำร้ายแล้วก็มีการต่อสู้ขัดขืนกันเกิดขึ้น
คนร้ายใช้มีดปาดคอนายวิชาญจนเสียชีวิต แล้วก็ทุบโทรศัพท์มือถือของนายวิชาญทิ้งเพื่อทำลายหลักฐาน
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีข้อสังเกตแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมสภาพศพของผู้เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตใส่กางเกงวอร์มตัวเดียว กลับด้านด้วย ครับ
แล้วก็มีกางเกงในอยู่ข้างศพอันนี้คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดที่ต้องตั้งข้อสังเกตเพราะมันแปลกครับทีมข่าวก็ไปถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนนอนอยู่ในบ้านไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันไม่ได้ยินเสียงรถคนร้ายเข้ามาแต่ว่าช่วง๔ทุ่มมาค
ว่านายวิชาญนอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถแล้ว สภาพศพใส่กางเกงกลับด้านซิปไม่ได้รูดก็เลยแปลกใจว่าทำไมศพถึงอยู่ในสภาพนี้ชาวบ้านที่เห็นศพเขาก็รู้สึกแปลกใจ แล้วเขาก็บอกว่าที่ผ่านมารถเก๋งคันนี้ค่ะเคยมาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ เคยมาจอดอ้าว ครับ สัปดาห์ละครั้งบางทีก็เว้นไปสองสัปดาห์บ้างแล้วก็จะเห็นเนี่ยมาจอดอยู่
ไม่เคยเห็นแต่ก็เคยอยู่แต่ว่านานเห็นที

ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีอะไรมาเลยตอนตำรวจมา

ช่วงที่เขาก่อนจะถูกแทงหรือช่วงที่เขาโดนทำร้ายอะไรเงี้ยถูกปาดคอเนี่ย

ไม่ได้ยินเลยมีแต่เสียงหมาเห่า
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุจุดที่พบศพอะค่ะ
ทุกคนก็เลยบอกว่าตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้
แล้วลักษณะการเกิดเหตุมันโหดเยี่ยมขนาดนี้
ชาวบ้านเขาก็อยู่กันอย่างหวาดกลัวนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายคือใครไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีอยู่จุดหนึ่งที่ก็

ครอบครัวของนายวิชาญครูมวยที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ไปสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ติดต่อขอรับศพนายวิชาญ
พอศพออกมาเนี่ยแม่กับภรรยาก็โอ้โห
คือเข้าไปกอดร่างอันไร้วิญญาณของนายวิชานะฮะ
ร้องไห้เสียใจนะครับยังทำใจไม่ได้
ทั้งคู่ทำใจไม่ได้เลยนะฮะ
ระหว่างบรรจุร่างในโลงเนี่ย ก็ยืนมอง
ศพของนายวิชาญกันนะครับแล้วก็หันมากอดกัน
คือญาติญาติก็ต้องมาช่วยกันดูนะฮะ เจ้าหน้าที่ได้นำศพของนายวิชาญ
บรรจุใส่โลงนะครับแล้วก็นำขึ้นรถออกจากสถาบันนิติเวช
เพื่อไปยังบ้านเกิดที่สุพรรณบุรีนะครับ
นี่ก็คือภรรยาที่เราได้คุยเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
แม่ของนายวิชาญบอกนะครับตอนที่ไปรับศพนะครับ
ที่เราได้คุยด้วยนะครับบอกว่าใจเนี่ยแทบใจสลายนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้ทางบ้านกำลังเตรียมงานบุญอยู่นะครับ
คือนายวิชาญเนี่ยจะบวชนะแม่จะบวชลูกชาย
มีกำหนดและมีเลิกบวชและ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
เหลืออีกไม่กี่วันเนี่ยฮะอีกหกวันจะถึงวันบวชแล้วนะครับ
แม่บอกว่าอยู่ดีต้องเปลี่ยนจากของเตรียมงานบวชเนี่ย
มาเป็นงานศพลูกชายแทน แม่รับไม่ได้นะครับ
ที่อยู่ลูกชายต้องมาถูกฆ่าตายแบบนี้สำหรับแม่เนี่ยแม่ไม่รู้เลยว่าลูกชายมีปัญหาอะไรหรือว่าทะเลาะกับใครเพราะก่อนจะเกิดเหตุลูกชายออกจากบ้านมาเมื่อช่วงวันศุกร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
นะครับบอกที่บ้านว่าจะไปเคลียร์ธุระนะ แล้วก็จะไปบอกคนรู้จัก เรื่องบวช
ตอนนั้นยังบอกลูกชายว่าเออโทรไปบอกเขาไหมล่ะลูก
จะเดินทางไปทำไมกรุงเทพช่วงนี้
คือคนใกล้บวชแล้วเขาไม่ค่อยอยากให้ไปไหนนะฮะ
แม่ก็กลัวว่าจะมีอะไรมาขัดขวางทำให้ไม่ได้บวช
แต่ลูกชายบอกไม่เป็นไรแม่มันธุระสำคัญต้องไปนะ
คุยทางโทรศัพท์ไม่ได้ คืนวันเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ
ไม่มีท่าทีว่าลูกชายจะถูกฆ่านะฮะเพราะช่วงกลางวันเมื่อวานนี้
ลูกชายยังโทรมาหาโทรมาแบบวีดีโอคอร์เลยนะฮะ
ยังคุยกับลูกชายอยู่เลยจนเที่ยงคืนตำรวจโทรมา ค่ะ
บอกเอ้าวิชาลูกชายถูกฆ่าตาย สำหรับปมเหตุที่ลูกเคยมีในอดีตนะครับ
แม่บอกว่าถ้าจะทราบเนี่ยก็คือเรื่องที่ลูกชายเคยถูกทำร้าย
เคยถูกขับรถชน แต่คดีมันก็ไม่มีอะไรคืบหน้า
ตำรวจไม่ได้ทำอะไรไม่ได้จับตัวคนก่อเหตุ
ส่วนตัวเชื่อว่าถ้าตำรวจไม่ปล่อยประละเลยทำคดีที่ลูกชายเคยถูกทำร้าย
เมื่อคืนนี้ลูกชายอาจไม่ถูกฆ่าตายก็ได้
บอกว่าบอกแม่เดี๋ยวผมจะไปกรุงเทพไปเคลียร์กับเพื่อน
บอกว่าหนูบอกโทรไปก็ได้ลูกว่าอย่างนี้
หนูใกล้จะบวชมันต้องไปเดินทาง บอกไม่เป็นไรบอกก็ไป
โทรไปก็ไม่เหมือนรับตัวไปเองว่าอย่างนี้
ก็จะมาบอกเพื่อนๆกันนี้แหละ ไปงานบวช
ตำรวจก็โทรไปบอกแล้ว โอ้ยทำใจไม่ไหวล้มทั้งยืน
ทำใจไม่ได้ก็โดนก็ไม่เห็นจับอะไรได้เลย
อ๋อเคยโดนทำร้าย
โดนที่ว่าเขาบอกว่าให้ให้ไปสอนนอกสถานที่อะไรนะ
แล้วก็ไปแจ้งก็เห็นเงียบไป
ไม่เคยบอกเลยจะมีสตูตรงนู้นตรงนี้
นี่นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นที่แม่เขาตั้งข้อสังเกตนะ
ค่ะ นะคดีเก่าในอดีตมันอาจจะไม่เกี่ยวกับ
ภรรยาของนายวิชาที่คุยกับเราตอนที่ไปรับศพที่นิติเวศนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าไม่รู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่ามีสาเหตุจากอะไร
เพราะสามีไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังก็เหมือนที่คุยกับเราเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสามีเนี่ยเคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกับใคร
หรือมีเรื่องมือที่สามหรือเปล่าเพราะเดิมสามีอยู่กับเธอแล้วก็ลูกชาย
ที่บ้านที่สุพรรณบุรี จนศุกร์ที่สิบเก้าสามีบอกว่า
จะไปทำธุระที่กรุงเทพนะแล้วจะไปบอกลูกศิษย์เรื่องที่จะบวชสามเดือน
จากนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าสามีเนี่ยไปอยู่ไหนอะไรยังไงนะครับ
เพราะที่ผ่านมาสามีไม่ค่อยบอกอะไรให้ฟังนะครับ
เมื่อกลางปีที่ผ่านมาภรรยาบอกว่าสามีเคยถูกขับรถชน
แล้วเป็นคดีความอยู่ที่สอนอประเวศ จากนั้นสามเดือนต่อมาสามีถูกกลุ่มคนร้าย
หลอกให้มาพบ อ้างว่าจะไปฝึกมวยแต่กลับอุ้มไปทำร้ายจนบาดเจ็บ
แล้วปล่อยตัวออกมา ก็ไปแจ้งความที่สอนออุดมศุข
แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้านะครับสามีก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านที่สุพรรณบุรี
แล้วก็มาเกิดเหตุถูกทำร้ายจนเสียชีวิต มาเคลียร์ เรื่องยิมค่ะเรื่องการที่ไปบวชมาบอกลูกค้า ว่า จะลาไปบวชสามเดือน แค่เท่านี้ค่ะคือไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วหนูก็ไม่เคยรู้เรื่องส่วนตัวของ
สามีหนูด้วยว่าไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรเพราะเราอยู่คนละที่ค่ะพี่เขาอยู่กรุงเทพหนูอยู่ต่างจังหวัด
แต่เขาจะไปหาลูกกับหนู ทุกอาทิตย์ หนูก็รู้แค่เท่านี้
ส่วนเรื่องส่วนตัวอย่างอื่นหรือมีปัญหากับใครยังไงหนูไม่รู้เรื่องค่ะ
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องทางคดีนะคะ
ทางพลตำรวจรีพรชัยขจรกลิ่นผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์พุทธขาวผู้กำกับการสอนอประเวศ
ร่วมกับชุดสืบสวนได้มีการประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ประชุมกันอยู่เป็นชั่วโมงค่ะ
เขาก็มีการตรวจสอบย้อนไปถึงคดีความเก่า
ไปดูเรื่องของชู้สาวด้วยนะคะ
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยบอกเลยว่าได้มีการควบคุมตัวผู้หญิงเอาไว้คนหนึ่ง

ผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณสามสิบต้น
เป็นคนสนิทของนายวิชาญผู้เสียชีวิต
และประเด็นคือผู้หญิงคนนี้เขามีรอยถูกมีดบาดด้วย
นำตัวผู้หญิงคนนี้ไปสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วผู้หญิงคนนี้รับสารภาพ
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนั่งรถเก๋งมากับนายวิชาญผู้เสียชีวิต
แล้วอ้างว่านายวิชาญพยายามจะปลุกปล้ำเธอภายในรถ
ก็เลยใช้กำลังต่อสู้ขัดขืน
เลยใช้มีดปาดคอนายวิชาญจนเสียชีวิต
แล้วก็บอกว่าเธอทำคนเดียว
ตำรวจบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ
ก็แจ้งข้อหาผู้หญิงคนนี้นะคะ
นางสาวพลอยไพรินคุณานุกรกุลอายุสามสิบสองค่ะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

ว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกหรือไม่
เพราะนางสาวพลอยไพรินยืนยันว่าก่อเหตุคนเดียว
อ้างว่าผู้ตายนัดไปเจอกันตรงจุดเกิดเหตุนะคะ ครับ
อ้างว่ารู้จักกันผ่านการเล่นยิม
แล้วก็อ้างว่าผู้ตายพยายามจะปลุกปล้ำ
ก็เลยขัดขืนแล้วก็เอามีดปาดคอ
ตำรวจบอกว่าต้องขยายผลว่าใครเกี่ยวข้องด้วยอีกหรือเปล่านะคะ ครับ
ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุค่ะก็ยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร

รู้แต่ว่าผู้ต้องหาบอกว่าใช้มีดนี่แหละในการก่อเหตุในการปาดคอ
ตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะจะต้องสอบสวนเพิ่ม
แล้วยังไม่รู้ยังไม่แน่ชัดว่าจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่นะคะ
เพราะว่าตามรายงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย เจ้าหน้าที่ได้โทรศัพท์ไปหาภรรยาผู้ตายที่สุพรรณบุรี
ให้ข้อมูลว่าผู้ตายมีครอบครัวมีลูกหนึ่งคน
ช่วงหลายปีที่ผ่านมาผู้ตายไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพลอยไพริน
ซึ่งไม่รู้นามสกุลอายุสักสามสิบแต่มีสามีแล้ว
ของพลอยไพรินเนี่ยรู้แต่ชื่อเล่นว่าชื่อโอ๊ต อายุประมาณยี่สิบเจ็ดกลางปีที่ผ่านมาในโอ๊ตเนี่ย เหมือนกับรู้ว่า พลอยไพรินภรรยาของตัวเองเนี่ย ค่ะ
คบซ้อนอยู่กับผู้ตาย ก็เลยโกรธแค้น
แล้วก็ก่อคดีนั่นแหละคือขับรถชนนายวิชาญ
จนเขาบาดเจ็บแล้วก็แจ้งความไว้ที่สอนอประเวท
จนกระทั่งถัดมาจากเหตุการณ์ครั้งแรกไม่กี่เดือนนายวิชาญ
ถูกกลุ่มคนเนี่ยหลอกให้มาหาอ้างว่าจะขอฝึกมวยด้วย
สุดท้ายถูกอุ้มไปทำร้ายนะฮะจนบาดเจ็บแล้วปล่อยตัวไป
นายวิชาญตอนนั้นแจ้งความไว้ที่สอนออุดมศุกร์แล้วก็ย้ายนะฮะ
ไม่อยู่แล้วกรุงเทพเจอโควงโควิดด้วยนะฮะ
ต้องปิดค่ายมวยก็เลยกลับไปอยู่บ้านที่สุพรรณบุรี
อยู่ได้สองสามเดือนนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวันศุกร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็บอกแม่บอกภรรยาบอกว่าจะเข้ากรุงเทพมาธุระหน่อย
จะมาบอกเรื่องจะบ่งจะบวชอะไรด้วย
แล้วก็ถูกทำร้ายถูกฆ่าปาดคอเมื่อคืนที่ผ่านมา

แต่ตำรวจจับควบคุมตัวพลอยไพรินใช่ไหม

แต่ต้องขยายผลว่ามีใครเกี่ยวข้องด้วยอีกหรือเปล่านะคะ

ทีนี้ค่ะมาดูประวัติของนายวิชาญผู้เสียชีวิตนะคะ

เป็นเจ้าของค่ายมวยและครูมวย
เปิดยิมอยู่ในซอยรามคำแหงสอง
ในวงการมวยก็คือวิชาน้อยสิทธิ์เจ๊พยาว
หรือวิชาน้อยสอมะลิทอง
หลังจากประสบปัญหาโควิดสิบเก้า
ก็ย้ายกลับไปอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีกับครอบครัว

ก็เธอบอกกับเพื่อนฝูงลูกศิษย์ลูกหาว่าจะบวชปลายเดือนนี้นะคะ
แต่กลายเป็นว่ามาถูกทำร้ายเสียชีวิตซะก่อน
ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะครูแดงได้โพสต์คลิป
ฝึกซ้อมมวยให้กับลูกศิษย์ในยิมของเขาอะนะคะ

หลังหยุดไปนานวันแรกก็จะหมดแรงไวหน่อย
นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปซ้อมมวยกันค่ะ
นี่นะคะคือคลิปที่ผู้เสียชีวิตได้เคยโพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้
ทีมข่าวก็ไปที่ยิมมวยของครูแดงนะคะ
ทีมข่าวไปถึงยิมปิดนะคะล็อกแล้วก็ปิดมาประมาณสามเดือนแล้วเนื่องจากโควิดสิบเก้า
ทางเจ้าของสถานที่ที่นายวิชาญไปเช่าเปิดยิมอะค่ะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราสั้น
บอกว่ามาขอเช่าที่ที่นี่เปิดสอนมวยได้ปีนึงเจ้าตัวก็ดูเป็นคนดีไม่มีเรื่องเสียหายอะไร
ดูเป็นคนจริงจังตั้งใจทำงานรักครอบครัวนะคะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวนายวิชาญ
แต่ที่ตกใจก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นายวิชาญไปที่นี่ค่ะ
ก็ยังร่วมอนุโมทนาบุญกันอยู่เลยนะคะ
ในชัยค่ะชาวบ้านที่ขายของอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับยิม
ก็บอกสั้นว่านายวิชาณดูเป็นคนดีดูรักครอบครัวมาก
สอนมวยก็จะพาลูกพาเมียมาด้วยตลอดไม่เคยเห็นนายวิชาญพาคนอื่นมาเลยนะคะ
แกก็เฉยนะเงียบไม่ค่อยสูงสิงกับ

คู่ใครคู่มัน เพราะว่าเรื่องส่วนตัว
พี่ไม่ยุ่งเนาะพี่ไม่เคยถามแล้วแกก็ไม่เคยบอก
ส่วนนิสัยของแกเหรอแกเป็นคนดีนะ
ขยันทำงานคิดถึงครอบครัวเป็นหลัก อืม
แค่นั้นแหละ แล้วก็แกเป็นครูมวยที่ดีมาก สอนดีมาก อ่า
เท่ากับว่าตอนนี้ก็ต้องขยายผลต่อ